มาต่อกันที่ละครวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่า
สำหรับใครที่เป็นแฟนละครแล้วก็ชอบเคมีของพระนางคู่นี้
เบนสันติราชและนางเอกคนสวยพีพีพัชยา
บอกเลยว่าตอนนี้เขากำลังจะมีละครด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้แฟนคลับเขาจิ้นเขาฟินกันไปแล้วกับละครเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ
ล่าสุดสองพระนางเบนและพีพีนำทีมนักแสดงจากละครเรื่องหงในกงกา
แอมพีรวัตรและนางเอกน้องใหม่แพมสุชานุษย์
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวความรักที่มีทั้งโรแมนติกและดราม่า
คู่พระนางอย่างเบนและพีพีครั้งนี้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
บอกแฟนว่าบทบาทในเรื่องนี้เนี่ยนะ
มีซีนให้จิ้นให้ฟินด้วย
แต่จะเป็นมุมความรักที่โตขึ้น
เชื่อว่าแฟนไม่เคยได้เห็นมาก่อน
ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องรอติดตามชมนะคะ

ยุคนี้สมัยนี้มันก็ต้องมีเสริมกำลังใจกันหน่อยงานนี้ทีมนักแสดงบอกว่าโอ้โห
เขาก็เลยขนทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปมูกันแบบยกกองเลยคุณ
ด้วยการห่มพระธาตุดอยหลวงไกลถึงเชียงใหม่
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้ละครปังดัง
คนที่ชอบเรื่องก่อนมาดูเรื่องนี้ก็จะชอบอีกแนวหนึ่งของผู้เรา

เราค่ะ เราหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนที่เราตั้งใจทำ
เรานี่ตะเวนแบบว่าทำบุญกันสุดฤท

เขาเรียกห่มอะไรนะ ห่มพระธาตุดอยสุเทพ
แล้วก็วัดเจดีดอยหลวง โอ้ย

เรียกว่ามูตอนนี้ก็ยังมูอยู่
อะรอดูนะคะหงในกรงกา
จากหนุ่มเบนเขาจะมาอ้อนแฟนละครให้ดูละครแล้วเนี่ย

ก็เลยคว้าตัวมาแฉหน่อย
แฉเพื่อนสนิทเข้มแล้วก็ยูโร
เกี่ยวกับทริปชายล้วนที่เขาเพิ่งจะไปญี่ปุ่นกันมา
งานนี้นะเบนถึงกับออกตัวว่า
มีเรื่องที่พูดออกสื่อไม่ได้
มันจะเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องสาวหรือเปล่า

ทริปแรกที่เราไปด้วยกันสามคน

ทริปนี้คือแบบแฉใครได้บ้าง แฉเลยเหรอครับ อืม
บอกว่า บางเรื่องมันพูดไม่ได้บางเรื่องมันพูดไม่ได้
ทุกคนก็ตื่นเต้นไม่ค่อยนอนกันนะ
คาวาอินะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เขายังใส่แมสกันอยู่ คนที่ญี่ปุ่นเขายังใส่แมสกันอยู่ แต่ว่าเขาก็แบบเฮ้ยโหพี่คนญี่ปุ่นน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยเขาเรียกอะไรพื้นฐานนิสัยของคนญี่ปุ่น

ไปที่ไหนเขาก็จะแบบให้การต้อนรับเราอย่างดีอะไรอย่างนี้
ไปญี่ปุ่นก็ต้องมีมงมีมองกันบ้างแหละ

นะคนญี่ปุ่น กลับมายังไงสาวไทยก็สวย